ผู้ชายสองคนถือปืนเข้ามาแล้วก็
นี่ฮะคนหนึ่งกระโดดปุ๊บขึ้นไป ไวมากนั้นอะ

เอาไปให้เพื่อนอีกคนนึงก็โกยใส่กระเป๋า
นี่นะครับท่านผู้ชมครับใช้เวลาก่อเหตุอยู่ไม่ถึงห้านาที
สุดท้ายก็พากันขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปคนที่อยู่ด้านนอกเคาน์เตอร์เนี่ย
เอาปืนขู่พนักงานนะฮะบอกว่าห้ามส่งเสียงห้ามกดสัญญาอะไรทั้งสิ้นให้หมอบลง
สุดท้ายหนีไปได้ล่าสุดวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ทองที่ได้ไปทั้งหมดเนี่ยนะฮะน้ำหนักทองคำสองร้อยห้าสิบเอ็ดบาทนะฮะ
รวมกับพระเลี่ยมทองสิบสามองค์เงินสดอีก แปดหมื่นสองพัน รวมทั้งหมดเป็นมูลค่าเงิน หกล้านห้าแสนบาท
วันนี้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับก่อเหตุเอาไว้เมื่อวานนะครับ
จับได้แล้วนะฮะสพรัฐนาธิเบสนะครับคนแรกเนี่ยที่ตำรวจไปคุมตัวได้ตอนสายสายเนี่ย
คือนายคันศรวสุกิรันอายุสามสิบเก้าปีนะฮะคือนายคันศรเนี่ยตำรวจไล่แกะรอยนะฮะ
แล้วก็ปืนหนึ่งกระบอกนายคันศรบอกว่าใช่ผมเป็นคนร้ายที่ไปร่วมจี้ชิงทอง
จากร้านที่ห้างบิ๊กซีที่รัฐนาธิเบสเมื่อวานนี้จริงอีกคนนึงเนี่ยคือเพื่อนผมชื่อนายทวีวงหอมเนียม
หรือว่าในตูนอายุสามสิบเจ็ดปีตำรวจบอกไปไหนอะแล้วทวีวงอยู่ไหน
พันศรบอกว่าเนี่ยทวีวงเป็นคนเอาทองไปเขาบอกว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายจะเอาทองมาให้ผมมาแบ่งกัน
ตำรวจก็รอเลยฮะสุดท้ายฮะนายทวีวงมาจริงนะครับ
ก็เลยควบคุมตัวได้ทั้งสองคนนะครับทุกผู้ชมครับตำรวจดักซุ่มอยู่เลยนะฮะ
แล้วนี่ฮะก็ตรวจนะฮะ สร้อยคอทองคำทั้งหมดเนี่ยนะครับที่กวาดไปได้เนี่ย
มูลค่ารวมสองร้อยห้าสิบเอ็ดบาทนะครับอ่าเป็นน้ำหนักทองนะฮะ
มูลค่าที่เป็นเงินเนี่ยหกล้านกว่าบาทนะครับ
ทั้งสองคนยอมรับสารภาพนะครับ
แต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยพฤติกรรมพฤติการนะฮะตัวนายทวีวง กับนายคันศร
ทวีวงนะฮะบอกว่าเป็นคนร้ายที่ปีนเคาน์เตอร์เข้าไปกวาดทองนะ
ในตู้โชว์ตามคลิปวงจรปิด อ้างว่าตัวเองเนี่ยตกงาน
ก็เลยไปชักชวนนายคันศรที่รู้จักกันแล้วนายคันศรเนี่ยติดหนี้เขาอยู่
ติดหนี้อยู่ประมาณสองหมื่นบาททีแรกก็ชวนบอกขี่จักรยานยนต์ไปดูลาดเหลากันก่อน
นะฮะ ก็ไปดูลาดเหลาเมื่อยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
นายคันศรเนี่ยบอกว่าทีแรกเนี่ยกะว่าจะไม่เอาด้วยแต่นายทวีวงบอกว่า
ถ้าเกิดลงมือร่วมกันนะเดี๋ยวจะยกหนี้ให้หมดเลยนะฮะ
แล้วจะได้เอาทองเอาเงินมาแบ่งกันด้วยนะครับวันก่อเหตุคือเมื่อวานนี้
นายคันศรบอกว่านายทวีวงเนี่ยก็หาชุดมาให้หาหมวกกันน็อกมาให้อ่า
เอาปืนมาให้ด้วยบอกว่าไปดูลาดเหลากันอีกครั้งหนึ่ง
ให้นายคันศรเนี่ยขี่จักรยานยนต์พอไปถึงลานจอดรถในห้าง
บอกว่าเดินตามมานะเขาก็เดินตามไปนะครับ
แต่พอไปถึงเนี่ยไม่ใช่ดูลาดเหลาฮะก็กลายเป็นภาพนั้นเลย
เหมือนกับนายคันศรก็บอกว่าผมก็ตกกระดายพลอยโจร
แต่ตำรวจบอกไม่ใช่ค่ะอย่างนี้ก็คือร่วมกันนะครับ
สุดท้ายก็ยึดทองได้นะครับแต่ว่ารายงานล่าสุดเนี่ย
พบว่าจากน้ำหนักทองคำสองร้อยห้าสิบเอ็ดบาทยังหายไปอีกประมาณเจ็ดสิบบาทนะฮะ
เงินสดอีกจำนวนหนึ่งด้วยจากเงินสดที่เอาไปจากร้านเนี่ยแปดหมื่นสองพันบาท
ตัวนายทวีวงนะครับตรวจสอบพบว่าเคยมีประวัติผัวพันคดี
ปล้นรถขนเงินในท้องที่สอนอปทุมวันมาแล้วนะครับเมื่อปีห้าแปดนะฮะ
แล้วตอนนี้ก็สารเนี่ยยกฟ้องก็เลยออกมานะฮะแล้วก็มาก่อเหตุล่าสุดคือเมื่อวานนี้
ตอนนี้ไม่น่ายกฟ้องแล้วนะคะลักษณะคาหนังคาเขามากเลย